เอามาดูความคืบหน้านะคะคดีแรงงานเป็นชาวมอนสัญชาติพม่า
ก่อเหตุฆ่าแล้วค่อยข่มขืนคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี
ทิ้งศพไว้ที่สวนปามหลังบ้านเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะตอนแรกยังคงให้การวกวนนะคะ
สำหรับผู้ก่อเหตุนะคะแต่ว่าตำรวจซักไปซักมา
ยอมรับสารภาพแต่โดยดีบอกทำไปเพราะเมานะคะ
ดูเหตุการณ์กันหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสวนปามหลังบ้านเช่าแห่งหนึ่งค่ะ
ในตำบลวังน้ำจืดอำเภอหลังสวนชุมพรนะคะที่เกิดเหตุพบศพ
นางสมวันทิมาอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะสภาพศพเนี่ยเปลือย
ตามใบหน้าถูกทุบตีด้วยของแข็งตามร่างกายมีร่องรอยถูกทำร้ายเขียวช้ำหลายจุด
และที่อวัยวะเพศมีร่องรอยการถูกข่มขืนนะคะ จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าช่วงค่ำ
สองมีนาคมที่ผ่านมานายตะวันกับน้องชายสองคนนี้เป็นแรงงานชาวพม่าเขาเป็นพี่น้องกัน
มาหาลูกชายของผู้เสียชีวิตก็คือนางสมวันและได้ดื่มสุรากันจนดึก
หลังจากนั้นนางสมวันผู้ตายเนี่ยไล่ให้นายตะวันกับน้องชายกลับไปนอน
ที่บ้านพักคนงานซึ่งอยู่ห่างจากบ้านนางสมวันประมาณสามร้อยเมตร
ในช่วงเช้าก็คือวันที่สามมีนาคมนะคะนายตะวันผู้ก่อเหตุเนี่ย
กลับมาที่บ้านของนางสมวันอีกครั้งเพื่อไปคุยกับนายพรวิชัย
แล้วก็ลูกชายของนายสมวันเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่อง
แต่ระหว่างทางผู้ก่อเหตุเห็นว่าสามีของนางสมวันผู้ตายเนี่ย
ไปส่งลูกชายเพื่อที่จะไปออกเรือประมงช่วงนั้นแหละ อาศัยว่าไม่
ใครอยู่บ้านฉุดกระชากนางสมวันเข้าไปในสวนปาล์มนะคะห่างจากบ้านอยู่หลังบ้านเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรหวังที่จะข่มขืนด้วยการจับแก้ผ้า
หลังจากนั้นนางสมวันดิ้นหลุดวิ่งหนีไป
แต่นายตะวันยังวิ่งตามไปและใช้ก้อนหินทุบศีรษะแบบไม่ยั้งค่ะ
เสียชีวิตคาที่แต่แทนที่จะเกิดความกลัว
เพ่นหนีไปแต่ไม่ค่ะคมขืนศพต่อจนสำเร็จความไคร่
แล้วทิ้งศพของนางสมวันไว้ในสวนปามจากนั้นหลบหนีไปนะคะ
เมื่อนายพรวิชัยสามีของผู้ตายกลับมาบ้านไม่เจอภรรยาค่ะ
ออกตามหาก็ไม่พบสุดท้าย คือต้องอาศัยสุนัข
ชื่อเจ้าบุญนำที่เลี้ยงไว้แล้วถามว่าย่าไปไหน
ย่าก็คือผู้เสียชีวิตสุนัขตัวนี้ค่ะ
สุนัขก็เลยออกดมกลิ่นตามหาจนไปพบศพในสวนปามหลังบ้านเนี่ยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธ์ตำรวจเอกสัญญาพาตินทุบ
ผู้กำกับการสพปากน้ำหลังสวนเปิดเผยว่าตอนแรกเนี่ยตำรวจ
คิดว่าผู้ต้องหามีทั้งหมดสองคนเป็นพี่น้องกัน
คือนายซูหรือว่านายตะวันอายุสามสิบเจ็ดปี
และนายมินโทนอายุยี่สิบปีเป็นน้องชาย
จากการสอบสวนนายตะวันรับสารภาพว่าก่อเหตุ
ฆ่าแล้วข่มขืนนางสมวันจริง

สาเหตุเกิดจากความเมาสุราตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ส่วนข้อหาข่มขืนตอนนี้รอผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์
และนิติเวชก่อนจึงจะแจ้งข้อกล่าวหานี้ได้ค่ะ
ขณะที่น้องชายในมินโทนเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่พี่ชายก่อขึ้นนะคะ
แต่ว่าตำรวจนำตัวมาตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงค่ะ
มีสารเสพติดโดนไปหนึ่งข้อหานะคะตามพรบยาเสพติด
ขณะที่บรรยากาศงานศพของนางสมวันที่วัดสว่างมณัฐ
ญาติและเพื่อนบ้านไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องนะคะ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
นางขวัญฮาไทยสุขสรรค์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ลูกสาวผู้ตายบอกว่าแม่มีลูกทั้งหมดสี่คนมีครอบครัวไปแล้วสามคน
ปัจจุบันแม่เช่าบ้านอาศัยอยู่กับพ่อและน้องชายนะคะ
ฐานะค่อนข้างยากจนพ่อมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ส่วนลูกลูกชายที่อยู่ด้วยกันมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่ละคนทำงานแบบหาเช้ากินค่ำนะคะ
ส่วนค่าใช้จ่ายงานศพมีชาวบ้านช่วยเหลือออกค่าอาหารให้
อกจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเบื้องต้นในด้านอื่นด้วยค่ะ